รู้ตัวแล้วว่าเป็นกลุ่มไหนแก๊งไหนและมี

ถนนหลวงนี่แหละฮะ ชาวบ้านเยอะแยะไปหมดเนี่ยฮะ ช่วงเนี่ย คุณรถยนต์ ดิฉันจะไม่กล้าขับเร็วขนาดนี้เลยนะ
เช้าวันที่ห้ามิถุนายนนี่เองเขาก็จะไปเที่ยวที่เพชรบูรณ์กันนะครับ
ช่วงแรกของคลิปเลยเนี่ยคือติดไฟแดงสิบกว่าคันนะครับไฟแดงที่สี่แยกถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ์
ตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
พอไฟเขียวก็เป็นอย่างภาพนะฮะเขาก็อัดคลิปลงกลุ่มของพวกเขาด้วย
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ ยกลงยกล้อเห็นไหม แล้วดูความเร็วความเร็วที่ไมค์รถ คือ
คันที่ตามอยู่เนี่ยร้อยสามสิบกว่าแปลว่าคันข้างหน้าเร็วกว่านี้อีกนะคะ
นี่เห็นไหมคันนี้ยังร้อยสี่สิบเลยร้อยสี่สิบสี่ยังไม่ทันเลย

ไปเป็นนักกีฬาให้รู้แล้วรู้รอดเลยดีไหม
คือหลายคนบอกโอ้โหอย่างนี้มัน
หวาดเสียวแทนจริง เห็นไหม
แล้วคุณมาเป็นกลุ่มอะ เกิดอะไรขึ้นมาเฉียวกันมาชนกันมา
หรือว่าคันอื่นที่เขาขับอยู่ทำยังไง
คือคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะฮะเพราะว่าในกลุ่มนี้เนี่ย
เขาเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วยเหมือนกับนัดเที่ยวกัน
นัดว่าจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ถ้ามีภาพในเฟซบุ๊คที่เขาโพสต์กันเนี่ย
เอามาให้ดูหน่อยนะฮะนี่ครับเห็นไหมฮะเขาก็โพสต์กันนะครับ
ในภาพมุมต่างที่เขาจะไปเที่ยวกัน
แท็กเช้านี้ที่เขาค้อ สายบันเทิงโซนกบินบุรี
ปลาทูกำลังโดนฉลามไล่

ไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นคีย์เวิร์ดของกลุ่มเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
มีอีกหลายโพสต์นะฮะถ้ามีก็ค่อยดูกันไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คือคนเข้าไปคอมเมนต์ประมาณว่ามันไม่เหมาะสมแน่นอนเรื่องของ
เรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน
หรือว่าไปรบกวนคนอื่นที่เขาใช้รถใช้ถนนตามปกติ
เช้าอย่างนี้คุณจะเห็นว่าถนนโล่งคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้
มันไม่ได้ค่ะจะโล่งไม่โล่งก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะคะ

บางคนบอกรู้ว่านัดหมายกันมาท่องเที่ยว
แต่บางคนบอกโอ้โหนี่นะเราคนเพชรบูรณ์จะกลับบ้านนี่ยังลำบาก

ต้องกักตรงกักตัวต้องตรวจว่าไม่มีโควิด
เอานี่ขี่บิ๊กไบท์มาเที่ยวกันแบบ

ท่านผู้ชมต้องดูภาพนี้ต่อสุดท้ายมีอยู่จุดหนึ่ง

ก็น่าจะสิบยี่สิบคนอะ

ท่านผู้ชมครับเราไปคุยกับผู้ที่เขาเห็นเหตุการณ์พอดี

มิถุนายนที่แถวหน้าตลาดสดทรัพย์สมอทอดนะครับที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรชบูรณ์
ได้เจอกับบรรดาเจ้าของร้านขายของที่อยู่แถวนั้น
อย่างร้านขายลอตเตอรี่ร้านหนึ่งเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุ
นั่งดูทีวีอยู่ที่ร้านได้ยินเสียงรถแบบดังสนั่นมาตั้งแต่สี่แยก
ลุกออกไปดูก็ตามคลิปที่เขาโพสต์นั่นแหละนะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
ตรายต่อ ต่อคนที่ว่าร่วมทางเดินด้วย ที่เขาขับมาก็เต็มถนนอยู่แล้ว เสียงก็ดังอยู่แล้วแล้วแถมมายกล้ออย่างเงี้ยรถข้าง
หลังมาบางทีเขาก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ วันนั้นวิ่งไวไหมวิ่งเร็วไหม ไวเลยนะ ไม่ชอบนะ อย่างไวอะ แบบไม่ค่อยชอบอะ ถ้าความธรรมดาเงี้ยมันก็ปกติของการขับรถเราเข้าใจนะฮะแต่ว่าถ้ามาแบบปกติคือการยกล้อมาเนี่ย มันจะไม่ปลอดภัยกับ
นี่โชคดีที่ไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
คุณผู้ชมหลายคนคอมเมนต์มาทั้งไลน์หน้าจอแล้วก็ เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับ
บอกว่าตัวคุณผู้ชมเนี่ยก็ขี่บิ๊กไบท์เหมือนกันแต่ไม่ทำแบบนี้นะพฤติกรรมแบบนี้
ทำให้คนที่เขาขี่อย่างถูกต้องตามระเบียบของกฎหมาย
เสียหายไปด้วยเวลาเจอลักษณะแบบนี้ใช่ไหม

คือถ้าเกี่ยวกันสักคันหนึ่งเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ

แล้วด้วยความเร็วอะค่ะขี่มาเร็วทั้งนั้น

ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ในกริจคงเมือง
บอกว่าตอนนี้ประสานแล้วก็แจ้งไป
ยังผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ
ให้ดำเนินการอย่างเข้มงวดกับกลุ่มบิ๊กไบท์
แล้วก็ติดตามตัวคนขี่ในกลุ่มในคลิปเนี่ยมาดำเนินคดี

แล้วจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรค
เพื่อให้โรงแรมแล้วก็ลานกลางเต็นต์ในจังหวัดเพชรชบูรณ์
งดรับนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดอย่างเด็ดขาดด้วย
ยกเว้นผู้ที่มีธุระจำเป็นจำเป็นต้องเดินทางมาแล้วมาเข้าพักเท่านั้น
ในเพจในเฟซบุ๊คต่างที่เห็นคลิปคนพวกนี้

พวกนี้เข้ามาถึงนี่ มาเที่ยวมาพักมาเนี่ยมาทำแบบเนี้ยนะฮะ เหาะมาเลย
ล่าสุดพลตำรวจตรีอัฐศิษย์สุดสงวนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ตรวจสอบไปท่านบอกว่าตำรวจเนี่ยตรวจสอบจนรู้แล้ว
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนในคลิปที่เขายืนถ่ายรูปกันบนราวสะพาน
ส่วนใหญ่มาจากปราจีนบุรีแล้วก็สะแก้ว
รวมตัวนัดหมายเดินทางมาเที่ยวที่ภูทับเบิกแล้วก็เขาค้อที่จังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัด
ตรวจสอบตามคลิปที่เห็นทะเบียนรถ อย่างชัดเจนเนี่ยรู้ตัว ผู้ครอบครองรถแล้วห้าราย
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกมาสอบปากคำทั้งหมด
เรื่องต้นทั้งหมดเนี่ยถูกแจ้งข้อหาแน่สองข้อหานะครับ
คือขับขี่รถมีความเร็วเกินกว่าอัตรากฎหมายกำหนด
เพราะจากในภาพเนี่ยแน่นอนว่าโอ้โหอันนี้กลุ่มเขาเห็นไหม
นิ่งเพียบเลยค่ะ คือตำรวจบอกว่า สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่ๆ
เอาแบบเบาะแค่ออกตัวก็ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้ละ
อีกข้อหาหนึ่งก็คือเรื่องของการขับขี่แบบประมาทหวาดเสียว
ยกลงยกล้อเนี่ยฮะกลุ่มเทเลทับบี้นะฮะยังไงถ้าท่านทราบข่าวของตัวเองอยู่แล้วแหละ
ตอนนี้โอ้โหเขาแชร์กันเยอะมากก็ติดต่อตำรวจที่เพชรบูรณ์

ว่ามันมีเหตุผลยังไงจริงไม่จริงอะไรยังไงทำไปเพราะอะไร

คุณผู้ชมใจดีส่งมาบอกนะว่าปลาทูโดนฉลามไล่คืออะไร
อะไรเขาบอกว่าฉลามเนี่ยหมายถึงตำรวจทางหลวง

ทูก็น่าจะหมายถึงแก๊งบิ๊กไบท์ที่ขี่กันมา

โดนจับค่ะนะคะ คุณผู้ชมครับ